งานบวชหลักเลยหนึ่งก็ต้องมีนาค
สองก็คือตอนแห่นาคจะต้องทำอะไร

เออรำมีนางรำ

ถูกต้องแล้วเขาก็มีความเชื่อกันว่า
ถ้าเกิดว่าใครได้ไปรำหน้านาคได้ไปเข้าขบวนแห่นาค
จะเป็นนางฟ้านางสวรรค์ใช่ไหมคะ
มันก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สนุกสนานมาก
แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูแก๊งนี้ค่ะว่า
บรรยากาศการแห่นาครำหน้านาคของเขาสนุกสนานขนาดไหนจ้า
คิดว่าเป็นขบวนพาเรท

มาหมดเลยใช่ไหมคะเหมือนแบบ
งานเฟสติวัลนะที่คุณแม่บอก

เป็นอย่างนั้นใช่ไหมน้องใบตอง มันเป็นงานบวชจริงค่ะอันนี้ค่ะ
ตำบลเสริงสางอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมา
ภาพบรรยากาศนี้คือคึกคักมากเลยนะคะ
เป็นบรรยากาศงานอุปสมบทของพระสุริยะสมพงศ์หรือว่าพระเตเต้

เรือแล้วก็เพื่อนของนาคเต้เต้มาร่วมงานกันมากมายแล้วจ้ะ
ไฮไลท์สำคัญเนี่ยที่สะดุดตาแล้วเป็นชื่นชอบ
ชื่นชอบของชาวบ้านมากก็คือลีลาท่าทางการเต้นหน้า
ขบวนแห่ขบวนชุดแฟนซีที่เพื่อนของนาคเต้เต้
แต่งมาเพื่อเพิ่มสีสันเพิ่มความสนุกสนานภายในงาน
ชาวบ้านก็ถ่ายรูปกันไปถ่ายคลิปวิดีโอเก็บบรรยากาศกันไป
สนุกสนานกันทุกคนแล้วค่ะยิ่งไปกว่านั้นนะคะในการแห่นาค
ครั้งนี้ทางบ้านของนาคเต้เต้ยังมีการนำช้าง
แห่นาคไปเข้าวัดด้วยครับมากันแบบอลังการ
รวมถึงมีขบวนดนตรีรถแห่เป็นดนตรีสดนะคะ
มาแสดงมาโชว์มาเปิดเพลงสร้างความสนุกสนานให้กับญาติมิตรที่มาร่วมงานกันแบบม้วนซื่นสุดไปเลยนะจ๊ะ
บรรยากาศที่เห็นสนุกสนานนี้นะคะแบบโอ้โหบอกเลยว่าอยากจะไปเต้นกับหน้าเขาเหมือนกันนะกับเพื่อนนะ
สนุกมากเลยนะคะเขาก็เชื่อกันแหละว่าคนได้เต้นหน้านาคได้รำหน้านาคจะได้เป็นนางฟ้านางสวรรค์แต่ละคนบอกว่า
เต้นมากได้เป็นนางฟ้ามาก ก็เต้นกันมากแต่งตัวมากได้เป็นนางฟ้าสวย ก็แต่งตัวกันสวย ก็ว่ากัน ไปเป็นความเชื่อแหละแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือบรรยากาศสีสันที่เราเอามาให้ดูกันนะคะ ครับ จ้า เออก็ว่าไป ค่ะ ค่ะใครๆก็อยากจะไปร่วมอนุโมทนาด้วยนะคะ ส่วน งานบุญงานบุญ ครับ